แต่อีกเหตุการณ์หนึ่งครับอันนี้เป็นวัยรุ่นที่ไม่กลัวกฎหมายเลยฮะ
ปฐุมธานีเนี่ยวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาเห็นกระบะคันนี้
ท้ายกระบะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นโจทย์กันมาก่อนมีเรื่องกันมาก่อน
ก็เลยขี่ไล่ตามปลาทั้งก้อนหินปลาทั้งตะปูกะจะให้ยางรถมันรั่วฮะ ถ่ายคลิป รถมึงแรงนะเหรอมึงลงไป มึงลงมา มึงลงมา

คลิป อะไรอะไร อะไร แต่ตัวเองก็ขับคล่อมเลนกลางอะ
เป็นผู้ดีจริง คุณไม่ต้องมาถ่ายหรอก ถ้าคุณคิดว่าแน่คุณลงมาคุย คุณเชื่อหนูดิ
โอ้โหคุณผู้ชม

เจ้าของคลิปชื่อว่าคุณกฎชพรอุทยานะนะคะหรือว่าคุณโบ

ขณะที่แฟนนุ่มเนี่ยขับรถมาถึงบริเวณสี่แยกตลาดพลู
มีรถมอเตอร์ไซคันดังกล่าวนี่แหละค่ะ
ขับชิดเส้นประเหมือนกับว่าจะเปลี่ยนเลนหรือเปล่า

แฟนนุ่มของเธอก็เลยบีบแตร่เตือนไป
ปรากฏว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่พอใจนะคะ

แล้วก็ขี่รถมาปาดหน้า
ทั้งที่เห็นไหมคะว่ารถมอเตอร์ไซคันนั้นเนี่ย

จากนั้นค่ะผู้ก่อเหตุก็เลยเดินลงมา

เพราะก็ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายมีอาวุธหรือเปล่า

ทุบกระจกรถอย่างแรงนะคะ
แล้วขึ้นไปเหยียบบนกันชนป้ายทะเบียนหลุดด้วย

ร้องไห้ไปก็ถ่ายคลิปไปนะคะ

หลังจากนั้นมีมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง

มีผู้หญิงลักษณะตอนแรกเหมือนช่วยห้ามปราม

ตะโกนเลยบอกอัดคลิปไปก็โซเชียล

ถ้าคิดว่าแน่ให้ลงมาคุยเลยนะคะ

ไปแจ้งความไว้แล้วที่สอนอตลาดพลูนะคะ

มาสอบปากคำว่าข้อเท็จจริงใครผิดใครถูกกันแน่
แต่ว่าที่แน่คุณไปทำลายทรัพย์สินของคนอื่น
แบบนี้ไม่ได้นะคะ ครับโอ้โห